รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ลาลาลาลาเฮ้

เขียนใบลาอะไรพี่ผมไม่เห็นรู้เรื่องกันเลย
มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องไปพักผ่อนสักที
โอ้โห
เรานี่แค่พักนะยังไม่รู้จักสดเลย

จะไปเมืองนอกเหรอ
นี่บอกได้เลยประเทศไทยมีที่เที่ยวอีกเยอะ

เฮ้ย

เหรอ ไม่ได้ไปดูฟุตบอล

บอกว่าสายพันธุ์ไหนรักษาอะไรได้อะไรแบบนี้

อันนี้ถือว่าผิดใช่ไหม ผิด อ่า ผิด ฮะ

ผมถามหน่อย
บุรีรำเนี่ยนอกจากจะมีสนามฟุตบอลใช่ไหม

เขาจัดงานพันลำพันบุรีลำล่าสุด
เขาก็มีที่เที่ยวอื่นอีกเยอะแยะเลยมากมาย

หน้าตาเหมือนช้างที่ไหนเราบ้า
เออเขาเคยจะโดนช้างลากไปเฉย

เจ้าของร้านบ้า แล้ว
ทำไงผมอยากจะรู้ว่าที่ไหนของบุรีรัมย์น่าเที่ยว

เพราะว่าแต่ละที่เขาก็มีค่าเข้าของเขานะ

ขอที่เที่ยวที่มันได้บรรยากาศ
คลาสสิกโรแมนติกอลาวดูเวิร์น

ว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว
ของจังหวัดบุรีรัมย์สามที่เนี้ย

ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว

ที่ไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง สวนน้ำเนรมิตบุรีรำ
สอง อุทยานไม้ดอกเพลาเพลิน
สาม อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะ
สวัสดีครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
เราจะมาพบกันกับรายการสุดหา

แค่ทายให้ถูกว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
กับรายการแก๊งป่วนด้วนราคา

เพียงแค่ผู้เข้าแข่งขันนักช็อป
เรียงลำดับของที่มีราคาต่ำที่สุด
ไปหาของที่มีราคาสูงที่สุด
ถ้าคุณเรียงถูกหนึ่งลำดับ
รับไปเลย ห้าพัน บาท
แต่ถ้าเรียงถูกครบห้าลำดับ
รับเงินรางวัลโบนัสสูงสุดไปเลย

อย่าสนุกกับซิตคอมสุดป่วนของเราเพลินเพราะคุณอาจจะไม่ได้สัง
เกตราคากับของที่คุณเคยผ่าน
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่

ต้อนรับน้องแป้งมิดชัย
สวัสดีค่ะ

ตอบแบบเกรงใจพี่เป๊กมากเลยอะนะคะคุณพ่อ

เดี๋ยวเออพ่อจะให้ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ตามลำพังได้
สรุปว่าก็ไม่ได้ เหมือนเดิมไปไหนก็ไปกับคุณพ่อเพราะว่าพี่ดูไอจีคุณพ่ออยู่ตัวติดกับคุณพ่อตลอดเลย
ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้เวลาไปช้อปปิ้งเวลาซื้อของเข้า

ว่าแป้งไป จะบอกว่าแป้งไปกับคุณแม่ แล้วก็เรื่องราคาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่เขาจะดูราคา

เราวันนี้วันนี้งานหนักแน่เลย

ส่วนใหญ่แป้งชอบซื้อของใช้ส่วนตัวมากกว่า ค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงอะเนาะ ใช่ผู้หญิงใช่ ค่ะ

ทุกคนคอยช่วยแป้งอยู่เสมอเลยนะคะ

คำถามคือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
ไอ้เงินที่ขยายร้านเนี่ยน่าจะไปซื้อลูกค้ามาเพิ่มนะ
ไอ้พี่อย่างน้อยแล้วเราก็ได้พี่วินข้างนอกนี่นะ มาซื้อของที่ร้านเรา
กลัวมันจะเข้ามาขโมยของมากกว่า
รูปร่างเหมือนโจรไงพวกนี้

อุ้ย เรียก เดี๋ยวมาคว้างได้เบอร์โทรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เรียกน้องสาวอะดีใจจังเลยอะ
ชอบจังเลยผู้หญิงหน้าตาเหมือนเอชายาเนี่ย
ชอบคนหน้าเหมือนเอเหรอครับ นี่ก็หน้าเหมือนเอครับ ใช่ เอชยา
เอเย่นเอเย่น
บ้า มาซื้อเลยครับผม เฮ้ย ไม่ได้ซื้อ อ้าวไม่ซื้อแล้วเข้ามาทำไมล่ะครับ

จะคุ้มครองในเจ๊ผมเป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าของร้าน
ค่าคุ้มครองอะไรอะแถวนี้ไม่ได้อยู่ริมคลองซะหน่อย
เขตเขาเรียกว่าอาณาเขต และเขตที่เนี่ยมาตั้งร้านค้าร้านขายเนี่ยบอกเจ้าที่เจ้าทางเขายัง อาณาเขต ฉันจุดธูปทุกเช้าบอกเจ้าที่ทุกเช้าเลย นี่ไม่ใช่เจ้าที่ไม่ใช่สัมภเวสีแบบนั้นมอเตอร์ไซค์วิน
ของฉันเนี่ยกินพื้นที่มาถึงนี่แล้วมาตั้งกันได้ยังไงอะ เออเฮ้ยเดี๋ยวอย่าให้พับแขน ฮะพับแขนแล้วทำไม
ลูกสาวนักเลงนะครับคนนั้นนะครับ

น้องเสื้อขาวน้องแป้งนี่พ่อเขาเป็นนักเลงนะ
บอกเลยนี่เกินคำว่ามาเฟียไปแล้ว

มาฟรีมาฟรี
ถามเขายังเขามาฟรีจริงเปล่า นักเลงเหรอไปลากผู้หญิงคนนั้นออกมาดิ เคลียร์เลยค่ะ บอกเลยว่าแป้งโหดมาก มานี่เลยไม่ พี่ครับ เขาเป็นรุ่นนักเลงพี่อย่าไปลวนลามไป ครับ
นักเลงมากเหรอเอางี้ดิ อยากจะรู้เหมือนกันว่านักเลงแค่ไหน บอกเลยค่ะว่า พ่อนักเลงมาก เนี่ยพี่เชื่อไหมครับเขาเนี่ยสามารถ

จะบ้า นี่เขามีแต่ร้องลิเกทำให้คนชอบ อันนี้ร้องลิเกคน
จะว่าไปแล้วเห็นผู้หญิงนี่นะมันเหมือนรถนะ

ก็ดูดิดูดวงตาดิเหมือนไฟหน้ากระปิ๊บกระปิ๊บกระปิ๊บ

น้องแป้งช่วยร้องลิเกให้พี่พี่เขากลัวได้ไหมอะ

รพัชนกมิตรชัย
ขอกราบไหว้แฟนจ๋า
ลูกสาวพ่อเอชยา
ฝากเสียงรอยมาถึงบ้าน
ไม่ต้องรัก แป้ง มาก นัก ตึง ตึงตึง ตึงตึงตึงตึง
แต่อยากให้รักนั้น

เตะเตะเตะเตะ มันน่ากลัวตรงไหน
เราเราใช้ความหวานไงเผื่อจะเห็นใจไงคะ

ใช่ ลูกลิเก เขาก็ร้องลิเกได้อย่างนี้ไง
เดี๋ยวโทรติดแล้วออกมาคุยกันหน่อยนะ

เดี๋ยวพี่จะเคลียร์เรื่องค่าคุ้มครองกันก่อน โทรไปเรื่อยๆโทรไปเรื่อย เออพี่ครับ ไปไปออกไปจาก
นี่เลยนะถ้าไม่มีจ่ายออกไปจากร้านนี้เลย เฮ้ยพี่ ผมอยู่มาก่อนนะ พี่ไม่พี่ไม่อยากคุยกับเองหาใครก็ได้ในเนี้ยที่อายุ
เหลือน้อยที่สุดเข้ามาคุยกับพวกพี่ น้าเหรอ นี่ครับพี่ เอ๊ะ บอกให้เขารู้ เขาไม่ควรจะมาเก็บค่าคุ้มครองกับเรา ออกไปเถอะ ฮะ
เราควรจะเก็บเขาเพราะพวกเราอยู่ที่นี่มาก่อน

ไม่ใช่ว่าจะมาข่มขู่กันง่ายๆ

เราอยู่ตั้งสามคนเขามาแค่สอง

ทำไมต้องไปกลัวเขาพวกเราต้องขู่เขา

ค่าคุ้มครองถ้าได้ค่าคุ้มครองมาฉันจะไปจากที่นี่
ทำไมต้องเสียด้วยล่ะพวกข้ามาอยู่กันก่อนนะเว้ย

นี่ฉันไม่ได้คุมแถวนี้ที่เดียวนะ เฮ้ย
อย่างนี้ด้วยให้ ไม่เคลียร์มีอะไรหรือเปล่า

อ๋ออยากโดนฉันไม่ให้มาอยากมา
ใช้ความรุนแรง เขารุ่นไหนแล้ว
ทำไม ร่างกาย ร่างกาย พี่ พี่ โอ้โหพี่ พี่ผมว่าทางเดียวให้เงินเขาเถอะพี่ พี่ พี่เบิร์ด ไม่งั้นนะเดี๋ยวร้านเราของเขิงกระจุยกระจายเดี๋ยวเจ๊ด่าเราตายเลยพี่ ไอ้น้อง เฮ้ย ใช่ ข้าเนี่ยนะ
ที่ไหนมั่ง ที่ไหนมั่ง เยอะหลายที่ ในกรุงเทพก็ตั้งแต่รังสิตเลย รังสิตดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานใหม่บางเขนเจ็ดกันสะพานปลายบางโคบางพัดบางโพบุคโลบางซ่าสะพานสะพานมอนบานดำบานขาว รังสิตที่เดียวเหรอ
ที่ราชยาวถนตกท่าเตียนวงเวียนเล็กใหญ่สาทรใต้เหนือ
ที่บางเดือบางยี่เดือบางยี่ขันบางมดบางชันบางแคสนามะ
พระนกธนบุรีบางกะดีบางครับเก้าสัญจานุสาวรีย์ชัย

จบแล้ว จะให้มันสนุก
รู้สึกว่ามึงจะสนุกกับสถานที่ที่กูไปนะเนี่ย

แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำ อ๋อเหรอเหรอเหรอ จังหวัดเหรอ มีอะไรอยุธยา เฮ้ย ไม่ได้ไปหาแม่ จังหวัดสิ เออ

อีซูซุรถอีแตนนะรถเข็นผักนี่ นี่ผมบอกให้แค่นี้จิ๊บจิ๊บนี่พี่เบิร์ดนี่ก่อนมาทำงานร้านนี้ครับ

คุมเด็กมาเป็นร้อยๆคน

นี่มันหลอกด่าวะเนี่ย เฮ้ย มันสั้นยังวะ เออ
วันนี้ถ้าไม่ได้ค่าคุ้มครองไม่ไปไหนจะอยู่
เฮ้ยลื้อ หรืออะไร

เอาล่ะสิครับร้านเราจะโดนผู้มีอิทธิพลสั่งรื้อ
แกงป่วนของเราทั้งสามคนจะแก้สถานการณ์นี้อย่างไร
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ